ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการเปิดนิทรรศการภาพถ่ายเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ณพิพิธภัณฑ์ตำรวจที่วังปารุสกวันค่ะ
พลตำรวจโทดุสิตสังคเมคะ รักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะประธานในพิธีเปิดนิทัศกาลภาพถ่ายเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ณ พิพิธภัณฑ์ตำรวจ วังปารุสกวัน ภายในกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ถวายเครื่องทองน้อยบนโต๊ะหมู่บูชา
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และพระสาธิสลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ก่อนจะร่วมกับข้าราชการตำรวจนครบาล
ถวายความเคารพด้วยการโค้งคำนับ
พลตำรวจโทดุสิตระบุว่านิทัศกาลดังกล่าว
เป็นการแสดงภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ
อีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และเป็นโอกาสอันดีให้ประชาชนได้ชมภาพพระราชกรณียกิจ
รวมถึงพระราชจริยวัตรอันเรียบง่ายงดงามตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
นิทรรศการภาพถ่ายเฉลิมพระเกียรติถูกจัดขึ้นในรูปแบบนิทรรศการภาพถ่ายในสวน

นอกจากนี้ยังเปิดให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนลงนามแสดงความอาลัย
และร่วมกิจกรรมเขียนใบโพพิสุทธิ์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนรวม ยี่สิบสี่ วัน
เพื่อให้ประชาชนและข้าราชการตำรวจตั้งปณิธานสืบสานความดี
ถวายพระราชกุศล และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป